ใครสนอกสนใจปลูกยังไงตามไปดูซิ
เดี๋ยวนะคุณชิสาไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ โอ้โห ค่ะต้นสโหน่ค่ะ บางคนไม่คุ้นเนาะเอ๊ะมันใช่เหรอมันเป็นยังไงเขาปลูกกันยังไงกันชาวบ้าน
กำลังเก็บเกี่ยวต้นสโหน่
ซึ่งเป็นพืชน้ำอายุสั้นเติบโตได้ดีในน้ำนะคะ
เก็บเกี่ยวกันแบบนี้อย่างขมีขมันขมักเขม่น
ชาวบ้านบอกงี้ว่าปลูกต้นสโหน่มากว่ายี่สิบปีแล้ว
ต้นสโหน่เนี่ยสามารถนำไปแปรรูปเป็นดอกไม้แห้งขายได้

คุณลุงสายหยุดคำวิชัยนี่แหละค่ะ
หนึ่งในชาวบ้านที่ยึดอาชีพปลูกต้นสโหน่เล่าให้ฟัง
บอกว่าชาวบ้านจะปลูกต้นสโหน่ควบคู่กับข้าว
ปลูกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ
โดยจะหวาดเมล็ดต้นสโหน่ควบคู่กับเมล็ดข้าวเปลือกหวานไปพร้อมกันเลย
ส่วนช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมจะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว
เจ้าของที่นาก็จะเป็นคนนำมีดลงไปตัดต้นสโหน่มากองเอาไว้
ตัดให้ได้ความยาวประมาณหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตร
พอตัดมากองไว้ริมข้างทางแบบนี้แล้วนะคะ
ก็จะตัดปลายยอดทิ้งลงคลอง
ซึ่งก็จะมีคนงานคอยล้างทำความสะอาดค่ะ
ทำอย่างคล่องแคล่วแบบนี้ใช้เวลาล้างประมาณยี่สิบวินาทีต่อหนึ่งต้น
ล้างเสร็จแล้วทำไงเอาไปพึ่งแดดค่ะ
พึ่งแดดประมาณสิบนาทีแล้วก็ใช้เชือกให้มัดเป็นมัดเอาไว้
มัดมีห้าสิบต้นแบบนี้นะคะ
ส่วนการขายก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่

เป็นมัดแบบนี้ขนใส่กระบะไปเลยค่ะ
เขาบอกกันว่าการที่มามาซื้อครั้งหนึ่งนี่นะคะ
คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อครั้ง
แล้วสามารถสร้างรายได้ต่อปีนะประมาณสัก
ก้าหมื่นถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเลยทีเดียว ขายเป็นแสนได้เลยต่อปี
ต่อปีก็ปลูกข้าวอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าเป็นรายได้เสริมที่เอาปลูกเสริมกับข้าวอะ
ถูกต้องแล้วก็เก็บเกี่ยวไปพร้อมกัน

ต่อเอาไปประดับตกแต่ง

พอดอกสะดาวบานตอนเย็น

อันนี้แหละได้เห็นต้นจริงแล้วนะคะ